กลับมาแล้วจ้าแฉแหลกแยกวิภานะคะ เจวิเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะออกมาแฉว่ามีดาราน้องนางหนึ่งแอ๊บแอ๊บแบ๊วแบ๊วใสๆนะคะแต่ว่ากินเรียบทั้งตึกเลยนะคะ จะเป็นใครตามเจวิไปเลยจ้า
จะกุ๊กกิ๊กกันเจวิไม่ว่าไม่แอนตี้นะ

ประเภทแอบกินแอบฉกตีหน้า
แบ๊วใสแต่จริงแล้วมีพฤติกรรม

จ้า เรื่อง

นางหนึ่งผิวขาวโบ๊ะ

เฮฮาพูดเสียงสองเสียง
สาม มาใหม่ๆก็

Take care ทุกสิ่งทุกอย่าง

น้องนางเอกก็ถีบส่งธอมผู้โชคร้ายให้หลุดจากวงโคจร
แล้วกระโจนไปคบพระเอกกามโตแบบไม่แคร์เลยว่า
แฟนเก่าเขาก็อยู่ที่เดียวกัน
ตอน in love แหมก็โกยแหลกจนพระเอกแทบล้มจม
พอพระเอกกล้ามโตเริ่มไม่ดัง นางก็ปฏิบัติการชิ่งอีกรอบ
หันมาควบผู้ชายรัวๆๆไล่มาตั้งแต่แดนเซอร์ ครูสอนร้องเพลง
ถลายไปกิ๊กเจ้าของรายการล้าของล่าสุดน้องเสียงสอง
ได้แฟนนักดนตรีที่ไปชกเข้ามา
เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีคดีรักสามเศร้าแต่ชีไม่ขอรับคำกล่าวหา
สุดท้ายประกาศเฉยเลยว่าเป็นแฟนกันร้ายนะจ๊ะ
แหมแหมแหมเจวิขอมอบฉายาน้องหมวยสวยยกตึกไอชีไปเลยค่ะแซ่บ แซ่บซีดจริงๆเลยนะคะเอาล่ะหมดเวลาของบันเทิง